ก็ใส่เครื่องเต็มที่เลย ใส่เต็มที่เลย
เรามีความรู้สึกว่าถ้าตรงนี้เนี่ยจังหวัดจันทบุรีเราเนี่ยเรามีสถานที่สวยๆอย่างเงี้ย
ให้คนต่างจังหวัดมาชมมาดูอย่างนี้
เราคนจันทร์ทำอะไรสักครั้งหนึ่งกับกับตรงนี้ก็ก็ดีใจแล้ว

จันทบุรีเนี่ยมันมีผลไม้หลายชนิด ที่มันมีรสอมเปรี้ยวอะไรพวกนี้ ครับ
ก็เลยคิดเอาผลสละที่มีชื่อเสียงของจังหวัดจันทร์เอามาเป็นส่วนผสม
แต่ยังคงเต็มอิ่มครบรสไปกับก๋วยเตี๋ยวและเมนูเส้นอนาชาติในประเทศไทยเหมือนเดิมค่ะ
ว่าแล้วก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า
จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่เราได้เดินทางไปตามหาเมนูเส้นอนาชาติ

ซึ่งจัดหนักจัดเต็มไปด้วยเส้นหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเส้นปลาต้มยำ
สูตรเด็ดเผ็ดจัดจ้านด้วยพริกสามชนิดเจ้าเก่า ยี่สิบห้า ปี

ที่คิดและพัฒนาด้วยวิทยาศาสตร์ด้านอาหารฝีมือคนไทย
ที่สร้างสถิติขายได้กว่า สามร้อย ชามต่อวันจากร้านตีเตี๋ยวยำ

ขอพาคุณผู้ชมตีตั๋วมุ่งตรงสู่ภาคตะวันออกไปยังจังหวัดจันทบุรี
เริ่มต้นเรื่องราวกับเมนูเส้นเก่าแก่แห่งลุ่มน้ำจันทบูรณ์
กับร้านก๋วยจั๊บป้าไหมก๋วยจั๊บน้ำข้นสูตรโบราณในย่านท่าหลวง
ที่เปิดมานานกว่า ห้าสิบ ปี
ต่อด้วยสปาเกตตี้ต้มยำทะเลที่หยิบเอาความสดใหม่ของวัตถุดิบทะเล
รวมกับความจัดจ้านของน้ำต้มยำที่ร้านท่าม้าจันทร์
และปิดท้ายกับเส้นจันทร์ผัดไทยรสกลมกล่อมด้วยน้ำปรุงรสสูตรพิเศษ
หยิบเอาสละผลไม้ขึ้นชื่อในท้องถิ่นมาเป็นส่วนประกอบเป็นเจ้าแรก
และเจ้าเดียวในจันทบุรีที่ร้านผัดไทยร้อยกระทะ
บอกเลยว่านอกจากเพลินพรุงกับเมนูเส้นแล้ว
เพลินหูเพลินตาไปกับบรรยากาศสุดคลาสสิกของชุมชนเก่าแก่แห่งนี้อีกด้วยล่ะค่ะ
รู้แบบนี้แล้วจะรอช้าอยู่ทำไม

ตามคุณน็อตไปสืบสาวราวเส้นที่จังหวัดจันทบุรีกันเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเห็นหน้าผมแบบนี้นะครับแน่นอนเราเจอกันในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องทุกวันเสาร์ทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้นะครับผมและที่เห็นอยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับก็คือ
โบสถ์คริสต์ครับผมซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดจันทบุรีแห่งนี้เลย ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนคงเคยมาเที่ยวจันทบุรีแล้ว เมนูเส้นขึ้นชื่อของที่นี่ก็คงจะไม่พ้นเส้นจันทร์ผัดปูหรือไม่ก็ก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปสัมผัสบรรยากาศจันทบุรีในอีกรูปแบบหนึ่งเพราะเราจะไปอยู่ในย่าน
ครับในชุมชนแห่งนั้นนะครับถือว่าเป็นชุมชนเก่าแก่ของจังหวัดจันทบุรีแห่งนี้นะครับจะต้องมีเมนูเส้นให้เราค้นหาแน่นอนครับเพราะฉะนั้นรอช้าตอนนี้ตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
จันทบุรีได้ชื่อว่าเป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งในเรื่องทรัพยากรทางธรรมชาติ รวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยว
ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเอกลักษณ์สำคัญประจำจังหวัดและเป็นที่จดจำในวงกว้างเลยล่ะค่ะ
อย่างเช่นศาสนสถานอย่างโบสถคริสต์เมืองจันทร์หรือโบสถ์วัดพระแม่ปฏิสนธินิรมน
คริสต์ที่งดงามและยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองไทย
แล้วก็ถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่เห็นแล้วก็รู้ได้ทันทีว่าที่นี่คือจังหวัดจันทบุรีแน่นอน
หลังจากชมความงดงามของศาสนสถานกันไปแล้ว
เราจะเดินทางต่อโดยข้ามฝั่งไปยังชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์
เก่าแก่ที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เมืองจันทร์มานานกว่า สามร้อย ปีแล้วล่ะค่ะ
ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์เป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีอายุไม่ต่ำกว่า สามร้อย ปี
แต่เดิมชุมชนแห่งนี้นะคะไม่เคยมีชื่อรวมค่ะ
โดยสมัยก่อนนะคะเรียกชื่อแยกกันตามชื่อท่าน้ำแต่ในสมัยหลังๆได้มีชื่อเรียกติดปากว่าบ้านลุ่ม
ก่อนที่จะพัฒนามาเป็นแหล่งท่องเที่ยวและเป็นที่รู้จักกันในชื่อชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ค่ะ
หากย้อนมองไทม์ไลน์ของชุมชนแห่งนี้จะเห็นได้ว่า
นับตั้งแต่การเริ่มก่อสร้างชุมชนในปี สองพันสองร้อย ชุมชนแห่งนี้ก็ได้เป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่สำคัญ
จนต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ชุมชนแห่งนี้นะคะได้กลายเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและการค้าของจันทบุรีอีกด้วย
หลังจากนั้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า
เมืองจันทบูรณ์ได้รับการจัดตั้งให้เป็นมณฑลจันทบูรณ์
จึงทำให้ย่านนี้กลายเป็นที่ตั้งของอำเภอท่าหลวง
และทำให้ชุมชนแห่งนี้นะคะก็มีความเจริญขึ้นเรื่อย
แต่ใครจะไปคิดว่าในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่
ทำให้ตึกรามบ้านช่องในชุมชนได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก
และทำให้ชุมชนจันทบูรณ์แห่งนี้เงียบเหงาและซบเซาเป็นเวลานับ ยี่สิบ ปี
หลังจากเกิดเหตุการณ์ครั้งนั้นค่ะ
ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองสำนักงานพาณิชย์จังหวัดจันทบุรี
มีนโยบายที่จะพัฒนาย่านชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง
และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไม่ควรห้ามพลาดของจันทบุรีในปัจจุบันนั่นเองค่ะ
และการมาเยือนชุมชนจันทบูรณ์ของเล่าเส้นเป็นเรื่องในครั้งนี้
แน่นอนว่าต้องมีร้านเส้นที่เป็นตำนานมาฝากกันอย่างแน่นอน
จะเป็นเมนูอะไรตามนักเล่าเส้นของเราไปเลยค่ะ
เริ่มต้นร้านแรกกันย่านริมน้ำจันทบูรณ์นะครับ
ผมจะเริ่มด้วยก๋วยจับเจ้าเก่าแก่ครับ
เปิดมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปีแล้วครับ
เด็ดของร้านนี้นะครับอยู่ที่การคัดสรรวัตถุดิบชั้นดี
รวมถึงความพิถีพิถันในการปรุงรส
ทำให้ได้น้ำซุปเนี่ยรสชาติเข้มข้นจัดจ้านครับผม
ร้านนี้นะครับชื่อร้านก๋วยจับป้าใหม่ครับ
พูดขนาดนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมคงจะท้องร้องโครกคลากกันแล้ว
ฉะนั้นอย่ารอช้าตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณป้าไหมนะครับ
สวัสดีค่ะ ก๋วยจั๊บค่ะ ทำอะไรครับเนี่ย

ปีแล้ว เปิดขายก๋วยจั๊บมากี่ปีแล้วเนี่ย ค่ะ

เกิดหมายความไปทานที่อื่นมาแล้ว อันนี้ก็เออรสชาติมันไม่ดีนะเออ
เราก็ปรุงแต่งเอาเองว่าต้องใส่อย่างนี้อย่างนี้ในความคิดของยายนะ
อ่า อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาทำสูตรของตัวเอง
แล้วรสชาติก๋วยจับของเรามันแตกต่างจากที่อื่นยังไง
ยายชอบเข้มข้นต้องเอาให้รสเข้มข้นเหมือนอย่างถูกใจเรา
ก็ใส่เครื่องเต็มที่เลย ใส่เต็มที่เลยมีเท่าไหร่ก็ ต้องการเท่าไหร่
เราอยากรสไหนเราก็ใส่ เข้าไป ชอบค่ะ เรา ก็ใส่อย่างที่เราชอบเลย
แต่ว่าก๋วยจับมันมีสองประเภทนะก็คือมีน้ำใสกับน้ำข้น ใช่ค่ะ
ทำไมคุณยายถึงเลือกทำก๋วยจับน้ำข้นล่ะ น้ำข้นไม่ค่อยมีใครทำเป็น
น้ำใสนี่ใครตรงไหนก็ทำได้ค่ะ อืมงั้นเดี๋ยวขอเข้าไปดูในครัวได้ไหม
น้ำข้นมันมีส่วนผสมอะไรบ้างทำไมถึงทำยากขนาดนี้
ก็ดูเลยข้างในนี้เข้าเลยค่ะ อะมาเข้าไปดูครับ
เอาละครับบุกเข้ามาในครัวแล้วเรามาดูตัวน้ำข้นก่อนดีกว่า ค่ะ
มาดูในนี้มีอะไรบ้างจ๊ะ มีเครื่องเทศก็ก๊วยกั๊กอบเชยแล้วก็มีกระเทียม
ตักนะอ่า มีกระเทียมเยอะจริง ดูเลย เยอะค่ะ
ต้องใส่ให้เยอะไว้ค่ะมีน้ำปลามีแซ่อิ๊วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ตักมาเจอแต่เลือดอะแม่ แล้วทำยังไงให้เลือดไม่คาวครับ มีเลือด
ก็ต้องต้มอย่างนี้เคี่ยวไปทั้งวันเลยไง ก็คือเคี่ยวทั้งวันเลย
ใช่ค่ะเป็นจนจนกว่าหมดอะค่ะ จนกว่าจะหมดนี่ก็คือกระดูก
กระดูกหมูต้องใส่เยอะเยอะเยอะเลยค่ะกระดูกหมูเนื้อเนื้อค่ะ
ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เห็นก็คือว่าเราใช้เตาถ่าน ใช่ค่ะ
ถึงใช้เตาถ่านนะครับ ก็ใช้หมายความอะ
แก๊สคุณต้องการร้อนทุนก็เปิดใช่ไหม
คุณไม่ต้องการคนหมดคนมันก็หลี รสชาติมันจะไม่เหมือนกัน ครับ
มันไม่กลมกล่อมเหมือนถ่าน ระอุไปเรื่อยถ้าถ่านมันจะร้อนระอุของมันไปเรื่อย
แล้วมันก็ตีไอ้เครื่องอะมันก็เข้มข้นค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ใช้หม้อแต่ใช้กะละมัง
ใช่ค่ะ แต่ก่อนนี้เขาใช้หม้อและมันแลมอง ทำไมถึงใช้กะละมังอะ
มันแลอะไรไม่รู้มันไม่สวยงามก็เลยเปลี่ยนอ่าง พอพอใช้หม้อมันไม่สวย
เรียกว่ากะละมังเคลือบกลายเป็นซิกเนเจอร์ของร้านก๋วยจั๊บเป้าไหมไปแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่เช้าตรู่กระมังใบนี้ก็จะถูกตั้งอยู่บนเตาถ่านพร้อมกับน้ำที่เดือดพลาน
ซึ่งนั่นก็กลายเป็นเคล็ดลับของร้านป้าไหมถ้าน้ำไม่เดือดจัดเนื้อสัตว์อย่าหวังได้พลีกาย
เพราะไม่อย่างนั้นรับรองว่าขาวทั้งหมูขาวทั้งน้ำแน่นอนค่ะ
พอแปดโมงปุ๊บน้ำซุปได้ที่ลูกค้าก็ไม่รีรอเดินปรีเข้ามาสั่งก๋วยจั๊บคนละชามสองชาม
ก็ใส่ถุงกลับบ้านบางก็นั่งทานที่ร้านเรียกว่ากระมังเคลือบใบนี้กลายเป็นตัวเรียกลูกค้าที่ดีเลยล่ะค่ะ
ส่วนที่มาของการใช้กระมังเคลือบแทนหม้อนั้นป้าไหมบอกว่าใส่หม้อแล้วมันดูไม่งาม มองไม่เห็นอะไรอีกอย่างก็ตักยาก
ใส่กระมังเนี่ยแหละค่ะ ดูหน้ามองมองแล้วก็อยากกิน เป็นแผนกลยุทธ์เรียกลูกค้าใช่ไหมล่ะคะป้า

เครื่องนี้ก็มีปอดมีตับแล้วก็มีตะกัวมีหมูกรอบมีไข่หมูกรอบชิมได้นะคะ
หมูกรอบเนี่ยทำเองทำเองทั้งนั้นนะคะทำเองหมดเลยทำเองทั้งนั้นหมักเองทำเอง
ในก๋วยจับเรารู้เครื่องแล้วนะฮะมาดูเส้นกันบ้างดีกว่าเส้นวิธีการเลือกเส้นเส้นเลือกไงครับแม่ครับ
เส้นนี่มันแห้งใช่ไหมคะเราต้องแช่น้ำแช่น้ำแล้วคอยจับดูว่านุ่มไหม
นุ่มนะต้มน้ำไว้ให้เดือดก่อนแล้วก็เอาเส้นนี่ลงไปแล้วก็คนให้ม้วนไหลๆม้วนแล้วเดี๋ยวก็ใส่ แป้ง อ๋อคน
เส้นเขาม้วน แล้วไฟนี่เราต้องตั้งไว้ตลอดไหม ใช่ ตลอดค่ะ ต้องร้อนทั้งสองอย่าง
อันนี้ก็ต้องร้อนน้ำเราก็ต้องร้อน ทำ ใช่ อ๋อคือต้อง ตั้งไฟไว้ตลอดเลย ใช้ถ่านเหมือนกัน
เหมือนกัน ไม่ใช้ เยอะค่ะ เติมไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยไม่ให้หยุดเดือดอย่างเงี้ย ตลอดเวลาเราไม่ใช้เตาแก๊สเลย วันหนึ่งใช้ถ่านเยอะไหมเติมบ่อยไหมคือต้องให้มันเดือดอย่างนี้เรื่อยๆตลอดเวลาทั้งวัน

อแล้วช่วงหน้าค่อยมาชิมพร้อมกับเฮียเขานะคะ
พักแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริง